แบบชงยี่ห้อเทสโก้ และนี่คือเครื่องดื่มเก๊กฮวยสำเร็จรูปครับ
อันนี้เครื่องดื่มขิงสำเร็จรูป
ของผมเครื่องดื่มมะตูมสำเร็จรูปนะฮะ

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
จะบอกว่ามันใกล้ตัวมากแต่เราไม่ได้เราไม่ได้ใส่

ขิงนี่คือดีมากมะตูมนี่คือเย็นชื่นใจ
ใช่ครับคือ ปกนะ มันจะสดชื่นคนละแบบ
ปกติเป็นผมเป็นเป็นครูสอนโยคะด้วยครับแล้ว

แต่ว่าแต่ว่ากินแบบพยายามลดน้ำตาลลงแต่คือไม่กินไม่กินหวานเลย

ใช่ไปชอบมากราคาร้อนเนี่ย โยคะร้อน โยคะร้อน

ในความรู้สึกจะมองจาก สาม สามอย่างเนี้ย ค่ะ

ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากกว่า ค่ะ

อันนี้มัน ดูขิงมันดูแบบยิ่งใหญ่มะตูมมันดูแบบมะตูมล่ะ
เพราะว่าไม่รู้แล้วเล่นแล้วก็ลุยครับ ค่ะ ใช่
คิดว่า น่าจะเป็นเก๊กฮวยครับ

เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
พี่นุ้ยก็ผ่านมาเห็นเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย ชัก
ทำไมขยันชักอะเนี่ย

เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่ ครับ

เอาล่ะนี่คือสินค้าที่ไม่ได้เลือกค่ะราคาอยู่ที่
บาท และนี่คือน้ำ ใกล้กันนิด

เก๊กฮวย จะต้อง ถูกกว่าเจ็ดสิบเก้าบาท ต้อง ถูกกว่า
เป๊กก็มีใจคิดว่าเก๊กฮวยน่าจะถูกสุด

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องดูที่คำเฉลยค่ะ

คุณรอนจะชักแงกหรือเปล่า

ค่ะ

บางคนเนี่ยขิงเนี่ยมองข้ามไปเลยนะ

ผมอะใช่ผมชอบคิดว่ามันดูแบบเป็นแบบ
เป็นดูเป็นขิง เป็นสมุนไพรที่มั่ นดูใหญ่นะครับก็ เลยคิดว่าใช ขิงก็ ปลูกได้ทุกที่อะ
ที่วัดปลูกไม่ได้นะ วัดไร่ขิง วัดไร่ขิง ทำไมคะ
ทำไมไม่ไปปลูกทำไมไม่ไปปลูกที่วัดท่าไม้

โอ้เสียดายนิด เดียวเองอะ เสียดาย คุณรอนไหนคุณ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับมาร่วมสนุก

ถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้อยู่ในตู้เย็น น้องรอนก็ผ่านมาเห็น น้องรอนก็ผ่านมาเห็น เปิดตู้เย็นกินน้ำ
แหมกล้องซูมข้างล่างไม่ทันบอกเลยแหงๆดีมาก โอ้ยวันนี้เสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ใส่เสื้อนกแล้วก็นกจริง
ต่อจากนี้เห็นเก๊กหวยแล้วจะเก๊กซิมเลยทันที

เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณรอนที่มาร่วมสนุกมากน่ารักมากเลย

น่าเสียดายแทนคุณรอนจริงนะครับ
เหมือนทิ้งเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทไปต่อหน้าต่อตา
และคนแข่งขันคนต่อไปจะเป็นใคร
พรุ่งนี้กลับมาชมกันต่อ

ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้าน
กับช่วงป่วนท้าด่วน

เจ๊เล่นอะไรของเจ๊เนี่ยอยู่มาชวนเล่นอะไรเนี่ย

ยังแล้วทายปัญหาไหม

นี่แถวบ้านเรียกศรีอนนท์ชัย
ชูเหรอ ไม่ใช่ หมายถึงหัวฉันเนี่ยไบรท์รู้ทุกเรื่อง
ลองกันหน่อยไหม ลองกันหน่อยไหม อะไร ลองไง
แต่มันต้องมีอะไรพนันติดปลายนวมกันหน่อย ถูกต้อง นิสัยเราเนี่ยพนันยาหญิงครบไปหมด เฮ้ย การพนันเมื่อก่อนฉัน
เล่นแต่เดี๋ยวนี้ฉันเลิกแล้ว เลิกแล้วจริงๆเจ๊ ไม่เชื่อพนันกันไหม ไม่เชื่อหรอก
สบาย ฉันนี่พ่อบุญทุ่มอยู่แล้ว

ต่อให้ทายก่อนเลยต่อให้ทายก่อน

ก่อนไหว้พระจุดธูปหรือจุดเทียนก่อน

จุดเทียน จุดไม่ขีดไฟ

ในทะเลมีอะไร ในทะเล
หอยปูปลา ว่ายได้ในทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง

เขาห้ามเอาอะไรออกจากฝั่ง ห้ามเอา อันนี้ผิดไม่ได้เลย เรือเล็ก อะ บ้า

ล็กห้ามออกจากฝั่ง อีเจ๊ไม่มี เขามีแต่เล็กควรออกจากผับ เฮ้ยไม่มีหรอก ทำไมหมากระดิกหาง หมากระดิกหางเพราะมัน
เป็นหมาที่เชื่องแล้ว เพราะว่าหางโอ้ยเพราะว่าหางกระดิกหมาไม่ได้

มันเอาเนี่ยจากข่าวมาทายแบบนี้มันไม่

สายเผือก

สามเด้งแล้วนะเอาไงยอมยัง

โอ้ยฉันไม่พอจ่ายหรอกมันแพง
อย่าดราม่านะเราตกลงกันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ

ไม่ได้บอกว่าจะเลี้ยงไอติมหม้อไฟยศเสนี่
ตอนแรกบอกรอยหยักในสมองเยอะรอยหยักในสมองเยอะ
ตอนนี้รอยยับบนหน้าเยอะกว่ารอยหยักในสมองอีก

เจ๊ กินของถูกๆสินี่มันแพงตังค์ฉันไม่พอ
ไม่กินของถูกกินไอติมหม้อไฟยะเส
เออก็ได้แต่ว่าต้องเลือกเอาเมนูที่มันถูกๆนะ
เออ เฮ้ย แล้วเมนูแบบไหนล่ะที่ถูกที่สุด เอา
ใครรู้บ้างว่าไอศครีมจากร้านไอติมหม้อไฟยศเสสามรสชาตินี้
รสชาติใดราคาถูกที่สุด
ทุเรียน สอง บานาน่าชีส สาม รำเลซิน
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ก็ฉีกบาดแผลให้กว้างแล้วเอาทิงเจอราด

ก็ฉีกแผลให้กว้างแล้วเอาทิงเจอราด

ก็แหกตาให้กว้างเราที่เจอลาด